เส้นทางท่องเที่ยวใหม่ตามโครงการท่องเที่ยว
ตามรอยพ่อที่บึงบรเพชรงดงามไปด้วยทะเลบัว

พร้อมกับมีการไปชิมฝีมืออาหารท้องถิ่น
ของชาวบ้านที่อำเภอพระนอนจังหวัดนครสวรรค์
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณชฎารัตน์โภคาธนวัฒน์ครับ
วิวบึงน้ำกว้างทะเลบัวบานเต็มบึงขนาดนี้
หาชมได้ที่นี่บึงบรเพชรค่ะ
ทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
ออกไปนั่งเรือชมนกชมบึงช่วงสาย
ให้ร่างกายได้รับวิตามินจากแสงแดดสักนิด
ที่นี่มีบริการล่องเรือชมความมหัศจรรย์แห่งบึงน้ำ
เป็นหนึ่งในเส้นทางตามโครงการท่องเที่ยวตามรอยพ่อ
ที่บึงบรเพชรจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
เรือหนึ่งลำนั่งได้ประมาณ สิบถึงสิบสอง คน
ใช้เวลาล่องเรือชมความงามธรรมชาติประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ
ในราคาเช่าเหมาลำ ลำละ ห้าร้อย บาท
บึงบรเพชรยังขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองหลวงนกน้ำของไทยค่ะ
และเป็นแหล่งชมนกหนึ่งในเก้าของโลก
ทั้งนกกระยางนกกระสานกกาน้ำบินผ่านไปมา
บ้างก็เกาะกันเป็นกลุ่มอยู่บนยอดไม้
เรียกว่าใครมาก็ได้สัมผัสกับระบบนิเวศในลุ่มน้ำนี้กันอย่างใกล้ชิดค่ะ
นั่งชมวิวไปเรื่อยเราจะเห็นชาวบ้านแถวนี้
ออกมาเก็บบัวไปขายตั้งแต่เช้าจนบ่ายเลยค่ะ

ลองสอบถามคุณพี่คนนี้ดูเขาเล่าว่า
ช่วงนี้นำเกษรบัวไปขายได้กิโลกรัมละ สองร้อยห้าสิบ บาท
สร้างรายได้เสริมวันละหลายร้อยเลยค่ะ
มาเก็บหกโมงหกโมงเช้าแล้วกลับไปไปถึงบ้านบ่ายสอง
วันก็ได้สามโลมั่งบางวันก็ได้สองโลครึ่ง
มันแต่ละวันมันได้ไม่เหมือนกัน
ชมบัวแล้วก็ต้องลองรับประทานด้วยค่ะ
มื้อเที่ยงวันนี้ชาวบ้านเขาจัดเมนูแกงส้มไหลบัวมาให้

ทอดมันปลากรายลูกชิ้นปลากราย
เนื้อปลาเน้นจิ้มน้ำจิ้มแซ่บ
แปรรูปทำขายเองให้นักท่องเที่ยวได้ชิมฝีมือชาวบ้านกันค่ะ

ยังสามารถนำไปทำเป็นเมนูอาหารได้อีกหลายเมนูเลยค่ะ

ที่เขาว่ากันว่าใครมาเที่ยวบึงบรเพชรแล้วไม่ได้ทานก็เหมือนมาไม่ถึงค่ะ
นี่เลยใช้ไหลบัวแบบนี้นะคะ ใส่ลงไปแทนมะละกอแล้วก็ตำตามใจชอบเลยค่ะ
ใครอยากลองโชว์ฝีมือตำนัวแซ่บๆสไตล์เรา
ก็ไปขอยืมครกยืมสากมาตำไหลบัวรับประทานเองได้ค่ะ
อยากได้เผ็ดเบอร์ไหนสาดพริกใส่ตามใจชอบเลยจ้า
โครงการท่องเที่ยวตามรอยพ่อที่บึงบรเพชร
จะเริ่มเปิดเส้นทางให้ท่องเที่ยวอย่างเป็นทางการในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ค่ะ
เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ช่วยสนับสนุนชาวบ้านให้เกิดธุรกิจท่องเที่ยว

ซึ่งธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรการเกษตรหรือธกส.
ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลพระนอนจังหวัดนครสวรรค์
ศูนย์ศึกษาธรรมชาติและสัตว์ป่าบึงบรเพชร
พัฒนาโครงการนี้ขึ้นค่ะ ใน
ในบริเวณนี้เป็นอยู่พื้นที่ใกล้กับบึงบรเพชร
นะครับ ธนาคารมีโครงการเรื่องของการ ท่องเที่ยวเชิงนิเวศนะครับชื่อว่าโครงการท่องเที่ยวตามรอยเท้าพ่อ นะครับเราก็เห็นว่าเออชุมชนมี
เข้มแข็งอยู่แล้ว แล้วก็ผู้นำชุมชนก็ดีนะครับ เราก็ได้มาปรึกษาหารือกับทางอุทยานนะบึงบรเพชรแล้วก็ผู้นำชุมชน
รวมทั้งกลุ่มนี้ที่อยู่ในพื้นที่ใกล้ชิดที่สุด
ว่าเราจะมาพัฒนาพื้นที่ตรงนี้ร่วมกัน
ใครเป็นสายชิลชอบแบบสบายลมเย็น
แนะนำให้มาล่องเรือชมบึงในช่วงเย็นแทนค่ะ

แสงอาทิตยามตะวันอ่อนแรงย้อมท้องฟ้าเป็นสีทอง
สาดส่องไปทั่วผืนน้ำระยิบระยับจับตาและจับใจ
เก็บความประทับใจกลับมาเต็มอิ่มค่ะ ชดารัตน์ โภคธนวัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน